ก็กระตุ้นการท่องเที่ยวในกลุ่มองค์กรให้มาทำกิจกรรมประชุมสัมมนา
โดยเฉพาะในชุมชนต่างๆทั่วประเทศ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
เมืองที่เก่าแก่และเต็มไปด้วยขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อย่างเมืองเก่าสุโขทัย
เป็นจุดหมายปลายทางที่พุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ
นำทีมพนักงานไปท่องเที่ยวด้วยการนั่งรถรางชมเมือง
อย่างเช่นตกแต่งกำแพงศิลปะบนถนนสังคโลก และทำกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ
อย่างเช่นชุมชนกู่กาสิงจังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านวัฒนธรรมผู้ไทยโคกงจังหวัดกาฬสินธุ์และชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูน
โครงการอันนี้นะครับเป็นความร่วมมือของ ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ ชุมชนนะครับ
หมู่บ้านต่างๆหรือผู้ที่อยู่ ใน ที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับที่ เราหยิบยกขึ้นมาว่าเป็นชุมชนที่มีความน่าสนใจนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะจัดงานโดยใช้ศักยภาพของชุมชนนั้นๆนะครับมาแล้วก็ ร่วมมือกันสร้างเป็น สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่จะนำไปใช้

แล้วก็ไปดู คลุกคลีกับทาง ชาวผู้ไทยที่หมู่บ้านโคกโก่งจังหวัดกาลสิน
ทำไมเราถึงเลือกเป็นพื้นที่นี้
เขาเลือกให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของที่เรามีมีตัวหนึ่งที่เรามองว่าจังหวัดนี้ที่เราไป
เพราะว่าหนึ่งคือความความมีวิถีชุมชนของเขาที่เป็นผู้ไทย มีความเป็นมีชาวบ้านที่เป็นผู้ไทยอยู่ตรงนั้นเยอะพอสมควร
หมู่บ้านก็สามารถนำเงินหรือรายได้เนี่ยไปทำนุบำรุงสิ่งแวดล้อมให้มันมีมากขึ้นขยายตัวขึ้นไปได้
ก็ก็เป็นพื้นฐานของงานที่เราทำในในครั้งนี้นะครับแล้วเราก็คิดว่าในกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับเรื่องของโครงการประชารัฐ
ก็คือเราไปได้นะครับบริษัทหรือเอกชนห้างร้านต่างหรือองค์กรต่างเนี่ยก็สามารถไปได้เช่นเดียวกับเรา
สำหรับรายได้ในปีที่ผ่านมาครับ โครงการนี้จะคัดเลือกหมู่บ้านขนาดเล็กที่เคยผ่านการรับรองนักท่องเที่ยว
และมีรายได้รวมต่อปีไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท
แล้วจัดโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับองค์กรธุรกิจ
ร่วมทำกิจกรรมตามที่ต้องการค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะอาศัยพลังจากคนรุ่นใหม่

โดยให้น้องนักศึกษามหาวิทยาลัยทั้งสิบทีม
เข้าร่วมการแข่งขันโปรโมทชุมชนนำร่อง
โดยพวกเขาต้องลงพื้นที่จริงและผลิตสื่อเผยแพร่

ทั้งบล็อก ยูทูป เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม
โดยวัดจากยอดวิวไลค์และแชร์
เพื่อเป็นตัวตัดสินภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
จากนั้นก็จะเริ่มขายแพ็คเกจการท่องเที่ยวชุมชน

เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน